เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครได้ใช้คนละครึ่งบ้างใครใช้ต่อเนื่อง
แต่อันนี้ต้องชมต้องชมรัฐบาลเป็นโครงการหนึ่งที่คนชอบ
และเข้าถึงประชาชนมาก อ่านะฮะช่วยค่าใช้จ่าย
เฟสห้าวงเงินห้าร้อยเนี่ยมีคนเขาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
บางคนบอกว่าดีแล้วเท่านี้กำลังเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศ
บางคนบอกว่าโอ๊ยแปดร้อยซื้อกับข้าวได้ไม่กี่มื้อเอง

ยังดีกว่าที่จะไม่ได้ซะเลย ผมว่ามันก็เขาก็จัดได้เหมาะดีนะครับ ไม่มากไม่น้อย
ดีกว่าไม่ได้ ดีกว่าไม่ได้ครับ แต่น้อยก็ทุกงวดเลยล่ะ ครับผม เราเราอยากได้เท่าไหร่ จากพันสองถึงพันห้าน้อย น้อย ไม่พอใช้เลยมาวันเดียวกับข้าวหมดแล้ว ไม่พอแน่ๆใช่ไหม
แปดร้อยเนี่ยคือไม่ไม่ไม่น่าจะถึงเดือน
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากชาวชัยนาธฮะบางส่วนบางส่วน
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส๕
วงเงินแปดร้อยบาทต่อคนซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย
กับวงเงินที่ลดลงครั้งแรกจำเท่าไหร่ได้ไหม
พันห้าพันสองแล้วมาครั้งนี้ละแปดร้อย เออนะครับ ครับ
นี่แหละฮะนายบรรจงพุ่มโพชาวบ้านคนหนึ่งเล่าบอกว่า
โอ้โห นะครับใช้จ่ายดีมากเลยที่ผ่านมากับโครงการคนละครึ่ง
และครั้งนี้ก็พอใจกับวงเงินแปดร้อยเหมาะสมดีแล้ว
เพราะที่ผ่านมารัฐเนี่ยใช้เงินกับโครงการนี้ไปมากแล้ว
จะว่าเป็นเงินให้เรากินเปล่าก็ไม่ผิดนักใช่ใช่
แต่ต้องการให้มองถึงภาพรวมของประเทศโอ้โหนี่ท่านมองการไกลดี
ภาพรวม นะฮะหากทำต่อไปด้วยวงเงินจำนวนมาก
เดี๋ยวอาจจะกลายเป็นภาระของประเทศก็ได้โอ้โหท่านมองอย่างนี้ดี
ส่วนประชาชนส่วนหนึ่งก็บอกว่าแปดร้อยซื้อของในบ้านไม่กี่วันก็หมดแล้ว
จึงต้องการให้เพิ่มวงเงินนะกลับไปเหมือนครั้งเฟสสามได้ไหมพันห้า
เหลือเฟสสี่ได้ไหมพันสองอะเออนี่ครับก็ เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านมานะ ค่ะ
แต่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆเงินมันจะไหลปราดเข้ามานะ ค่ะ
สิงหาคมอย่าลืมเข้าไปกดยืนยันสิทธินะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูเงินเฟ้อประจำเดือนมิถุนาเนี่ย เจ็ดจุดหก
เนี่ยมันก็ทำให้ค่าเงินแปดร้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่แปดร้อยจริงนะคะ
เงินเฟ้อบางคนไม่เข้าใจเงินเฟ้อแปลว่าอะไรแปลว่าของแพง
คือเงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง
ใช่มูลค่าของเงินน้อยลงนะครับ